ตอนนี้ชื่อของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายของไทย
อยู่ในความสนใจของผู้คนทั่วโลกนะครับรวมทั้งคนไทยด้วย
หลายคนอยากจะไปเที่ยวแต่ว่าตอนนี้ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนยังปิดอยู่นะครับ
ต้องฟื้นฟูบุรณะหลังจากเสร็จภารกิจในการช่วยเหลือทีมหมูป่า
แต่ยังมีจุดที่ไปเที่ยวได้นะครับทั้งดอยผาหมีที่เป็นดอยต่อยอดกับดอยนางนอน
มีหลายสิ่งหลายอย่างที่สวยงามแล้วก็น่าจะไปเที่ยวมากนะครับ

กิจกรรมโล้ชิงช้าคือการละเล่นที่เป็นจุดขายของดอยผาหมีอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ
นอกจากความสนุกสนานที่นักท่องเที่ยวจะได้รับแล้ว ยังได้เห็นวิวที่สวยงาม อยู่บนเนินที่จัดเป็นลานกางเต็นท์ได้ด้วย

สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ สาม ประเทศ

และมุมนี้จะเห็นยอดเขาดอยนางนอน
จุดนี้แหละครับที่เจ้าหน้าที่โรยตัวแล้วก็ลาดตระเวน
เพื่อหาโพรงและช่องที่อาจจะทะลุเข้าไปในถ้ำหลวง
เพื่อปฏิบัติภารกิจช่วยทั้ง สิบสาม ชีวิตครับ
หากจะเดินขึ้นดอยนางนอนก็ต้องผ่านจุดนี้

ถือเป็นการท่องเที่ยวตามรอยเหตุการณ์ระดับโลกเลยทีเดียวนะครับ
รองประธานกลุ่มท่องเที่ยวดอยผาหมีบอกว่า
หลังเกิดเหตุการณ์ที่ถ้ำหลวงมีคนมาเที่ยวเยอะขึ้น

ซึ่งผาหมีก็อยู่ตรงมวยผมของดอยนางนอนนั่นเองครับ
ถ้ำกับผาหมีคือติดเดียวกันคือเขาอันเดียวกัน
แล้วเราอยู่ปลายผมของของถ้ำของนางนอนนะคะ
ก็เลยเป็นตัวเชื่อมต่อกันเลยแล้วและ
ท่องเที่ยวก็สนใจสนใจมากตอนนี้
มันมีจุดชมวิวที่สวยมากอยู่แล้วอะค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็เดินเข้าไปไปในถ้ำ
เพื่อจะเรียนรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในถ้ำหลวงมีอะไรบ้าง

เพราะว่าเชื่อว่าในประวัติศาสตร์ครั้งนี้
รัฐบาลเองต้องจดจดไว้หรือว่าบันทึกไว้
เพื่อให้ชาวโลกได้เรียนรู้
ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องกาแฟอาราบิก้า

นั่งดื่มกาแฟท่ามกลางอากาศเย็นสบาย
ถ้าฤดูหนาวฟินมากๆเลยครับ
เพราะว่าทะเลหมอกจะลอยมาใกล้ๆ
นักท่องเที่ยวยังสามารถดริปกาแฟดื่มเองได้ด้วย

เริ่มจากการตำเมล็ดกาแฟที่คั่วจนหอมกรุ่น

แล้วก็ใช้เครื่องดริฟที่ทันสมัยมากๆ

จากภูมิปัญญาชาวบ้านของดอยผาหมีนั่นเองครับ
นอกจากกาแฟอาราบิก้าแล้วยังมีถั่วมาคาเดเมีย

ละแวกนี้จะมีปลูกเฉพาะที่ผาหมีกับดอยตุง
กว่าจะให้ผลผลิตต้องปลูก เจ็ดถึงสิบ ปี
ในที่สูงกว่าระดับน้ำทะเล เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรขึ้นไป
จึงจะสามารถให้ผลผลิตได้ดีครับ
รวมถึงอาหารแบบชาวเขาเผ่าอาคา

เช่นรากชูผัด ยำผักกาด ผัดผักดองเป็นต้น
วัตถุดิบที่ใช้จะเน้นผักไม่มีเครื่องปรุง
ใช้เกลือเป็นหลัก มีรสชาติจากรากชู

ชาวผามีหวังว่าแม้จะเกิดเหตุผู้ประสบภัยในถ้ำหลวง
ก็สามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสด้านการท่องเที่ยวได้
หรือว่าเอาเอาสิ่งที่เป็นปัญหาณปัจจุ

มาตรงจุดนั้นเอามาแก้ไข
แล้วให้เป็นท่องเที่ยวอย่างเชิงสร้างสรรค์เลยนะ
แบบเชิงประวัติศาสตร์ก็ได้ เชิง การท่องเที่ยวแบบลุยป่าก็ได้
ลุยถ้ำก็ได้หรือว่าพิชิตอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้
แต่ต้องสร้างความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว
ดอยผาหมีเดินทางสะดวกห่างจากตัวอำเภอแม่สาย เจ็ด กิโลเมตร
เข้าไปจากถนนสายหลักคือถนนผลโยธิน สี่ กิโลเมตรเท่านั้น
ก็จะได้สัมผัสกับธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์แล้วล่ะครับ
ยิ่งถ้าวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้เมื่อไหร่
การท่องเที่ยวที่นี่น่าจะเฟื่องฟูไม่น้อย
วัชรพงษ์ชัยงามและยุทธนาบุตโตถ่ายภาพ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน